คุณผู้ชมฮะนี่พาดหัวใหญ่อีกข่าวหนึ่ง
หมอดูแสบแหมหลอกทำพิธีเสริมดวงเชิดเงินเชิดทอง
ก่อนจะเชิดไปหลอกให้คนมาทำพิธีบอกว่าเอาเงินทั้งหมดที่มีอยู่
มีกี่หมื่นมีกี่บาทมีทองกี่เส้นมีแหวนกี่วง
เอามากองไว้ตรงนี้ เดี๋ยวห่อผ้าขาวให้ ค่ะ
เดี๋ยวทำพิธีให้เสร็จสับเก็บกองเก็บห่อผ้าขาวนี้ไปอยู่ในตู้
อย่าเปิดสามวันเจ็ดวันถึงค่อยเปิด

ทีนี้เจ้าของทรัพย์พอไปเปิดดูหลังจากเจ็ดวัน
เปิดออกมาอ้าว เงินทองอยู่ในห่อมันหายไปไหน
เพราะว่าตอนแรกหมอดูบอกไงว่าถ้าเกิดว่าไม่เปิดสามวัน
แล้วพอมาเปิดดูเนี่ยไอ้เงินทองตรงนี้มันจะงอกเงยออกมา

สรุปพอไปเปิดดูเงินทองไว้มันไม่งอกไม่เงย
มันหายไปหมดเลยหมอดูแสบคงเอาเงินไปแล้ว
ไอ้สามวันเจ็ดวันที่จะให้ฉันเปิดเนี่ย
มันคงเป็นช่วงเวลาที่มันหลบหนีไป
คุณดูสิพอเปิดออกมากลายเป็นอย่างอื่นไปหมดแล้วนะฮะ
เงินทองที่ใส่ไว้ไม่เหลือสักบาทเลยนะฮะ
เรื่องนี้มีผู้เสียหายนับสิบแล้วนะ
ทยอยเข้าแจ้งความกับตำรวจสพชำนิให้เอาผิดกับ
หมอแต๊กนายประวิทย์ชุ่มจิ้งหรีด
อายุยังไม่เยอะสามสิบสองปีเท่านั้นเอง
เป็นหมอดูแสบนะฮะที่หลอกลวงทำให้ชาวบ้านสูญเงินไปนับแสนนะครับ

บอกว่าก่อนหน้านี้ชาวบ้านเขาลือกันว่าหมอแต๊กเนี่ยโอ้โหดูดวงแม่นมาก
ผมก็เลยอยากให้หมอแต๊กมันมาดูดวง
และหมอแต๊กก็ไม่เก็บค่าดูดวงด้วย
แต่พอดูดวงนะหมอแต๊กก็ทักผมทันทีว่าผมดวงไม่ดี
อันนี้เริ่มแล้วไงเริ่มต้องบอกก่อนว่าดวงไม่ดี

หน้ามืดหน้าดำนะหน้าหมองคำนะดวงไม่ดีนะ
จะเสียเงินเสียทองทำมาค้าขายก็ยากลำบาก
แต่มีวิธีแก้มามาทำพิธีเสริมดวง
ทำพิธีในห้องสองต่อสองพิธีเสริมดวงนี้ทำยังไง
อ้าวคุณคุณไปเอาเงินสดไปเอาทองรูปภัณฑ์ที่มีอยู่ในบ้านทั้งหมดเลย
มาทำพิธีเพื่อเป็นการเรียกทรัพย์คืน
ตอนแรกผู้เสียหายนายทวีคนนี้ก็เอกใจ
จะถูกไอ้หมอแต๊กนี่มันหลอกหรือเปล่านะ
แต่หมอแต๊กก็ยันบอกว่าไม่หลอกหรอกนะครับ
เดี๋ยวทำพิธีห่อเงินห่อทองเสร็จแล้ว
คุณทวีก็เอาไปเก็บไว้ในตู้มิดชิด
ส่วนตัวเลยไปซ่อนที่ไหนก็ได้ไม่ต้องให้ฉันได้เห็น
ก็คือเอาไปเก็บไว้ที่ตู้ที่บ้านของคุณทวีเลยอย่างนี้เหรอ?
คุณทวีก็เลยรู้สึกเออเข้าไปเก็บไว้เอง
มันก็คงไม่หายไปไหนหมอแต๊กคงไม่ได้หลอกหรอก
ก็เลยไปนั่งทำพิธีแบบนี้นะฮะโอ้โหเขาเอาอะไรรู้ไหมคุณ
เอาทองหนักสี่บาทกำไรข้อมือทองหนักอีกหนึ่งบาท
เงินสดอีกห้าพันบาทมาใส่ผ้าขาวไว้
แล้วก็หมอแต๊กก็ห่อพวกทรัพย์สินนี้ไว้
แล้วหมอแต๊กนะก็เอาผ้าขาวมาคุมตัวเขา
บอกว่าช่วงทำพิธีจะต้องเอาผ้าขาวคลุมเพื่อความบริสุทธิ์

หลับตาเดี๋ยวทำพิธีให้
ทำพิธีเสร็จแล้วเอาผ้าคลุมออกจากตัวนายทวี
แล้วก็ให้นายทวีอย่าเพิ่งแกะห่อนี้

ทีนี้ผ่านไปสามวันแล้วคุณทวีเขาต้องการใช้เงิน
เขาเลยเออไม่ไหวแล้วไปแกะห่อดูดีกว่า
เพราะว่าตอนที่คุณทวีเขาเอาห่อไปเก็บไว้ที่บ้านนะนะ
คือเขายกดูเขาก็เออน้ำหนักมันก็พอ

แต่ทีนี้สามวันผ่านไป
เอ้าคุณเงินหายไปหมดแล้ว
ไอ้ทองบางเส้นกลายเป็นทองปลอมไปซะแล้วนะฮะ

พอช่วงทำพิธีเขาก็เอาผ้าขาวของเรามาคุม

อุ้มปิดหน้าปิดตาแล้วก็ทำพิธีสวดอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม ผมก็นั่งรอสักพักหนึ่ง

ขันที่เราเอาเอาทองแล้วก็เอาเอาเงินวางไว้นะ
เขาก็ให้เราไปไว้ในตู้อย่างนี้
ผมคิดว่าน่าจะเป็นช่วงนั้นแหละเขาเอาออก

ชาวบ้านที่ร่วมทำพิธีด้วยกันนะอีกคนก็โดนเหมือนกันคุณ

เอ้าเก็บไว้ในผ้าขาว สี่สิบหก วันตามอายุแล้วกัน สี่ สิบหก ปี โอ้ โห
เขาบอกว่าเขาทนไม่ไหวเขาเลยขอเปิดผ้าขาวดูก่อน

เออปล่อยเวลาให้หมอแต๊กมันหนีไง
เออนะฮะทีนี้เขาทนไม่ไหวเขาไปแกะห่อออกดู
เอ้ากลายเป็นแบบว่าเงินทองหายไปหมดเลยนะฮะ
ก็เลยคิดว่าหมอแต๊กมันน่าจะสับเปลี่ยนทรัพย์สินไป
ระหว่างที่เอาผ้าขาวมาคลุมร่าง
เพราะคนที่ถูกทำพิธีเนี่ยมองไม่เห็นแต่ทีนี้คุณชาวบ้านอีกหลายคนเนี่ยเข้าแจ้งความกับตำรวจนะฮะให้ตำรวจสภ.ชำนิจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยไปตามจับกุมไอ้หมอแต๊กนี้หน่อย
ชาวบ้านคนหนึ่งนะฮะเล่าให้ฟังบอกแบบนี้
บอกว่า เธอชื่อแตน อาวารำอายุสี่สิบปีนะครับ
บอกว่าแม่ของเธออายุหกสิบเจ็ดปีแล้ว
ป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับ
แล้วก็บางทีแม่ก็จะมีอาการแบบนี้คุณ
วิงเวียนศีรษะบางครั้งก็เพ้อไม่ทราบสาเหตุไปรักษาก็ไม่หาย
แล้วทีนี้มีชาวบ้านมาบอกว่าไอ้หมอดูชื่อแต๊กเนี่ย
เขาทำพิธีเสริมดวงสะดอกเคราะห์คนในหมู่บ้าน
ทีนี้นะครับคุณแตนก็เลยพาแม่ไปคุณ
พาแม่ไปให้หมอแต๊กดูหมอแต๊กทักว่าอะไรรู้ไหม

แม่เธอถูกผีปอบเข้าสิงต้องทำพิธีไล่ปอบ
ก็ต้องเอาทองรูปภัณฑ์หนักหนึ่งบาท
เอาทรัพย์สินมาใส่ห่อแล้วก็ไปเก็บไว้เหมือนกันหมดเลยนะฮะ
ทีนี้ก็ทำพิธีเหมือนกับคนแรกที่เสียหายนี่แหละ

แต่ว่า ต้นเรื่อง เออ พอเปิดดูอีกทีมัน ไม่มีทรัพย์สินอยู่แล้ว
ตอนที่เขาบอกคือจะเริ่มจากการดูดวงไง
แล้วแต่ละคนนี้ก็จะประสบเคาะกรรมอะไรต่าง
ก็เลยต้องสะดอกเคาะเสริมดวงด้วยวิธีคล้ายกันหมดเลย

แล้วก็ต้องเสริมดวงด้วยการเก็บทรัพย์สินใส่ห่อแบบนี้แล้วหมอแต๊กก็ฉกไปนะฮะส่วนอีกคนหนึ่งนะฮะก็คือนางสาวรุ่งอรุณวรรณกิจอายุ ยี่สิบเก้า ปีเธอบอกว่าเธอยากจนไม่มีเงินไม่มีทองก็เลยไปยืมทองจากญาติน้ำหนักห้าสิบสตางค์เนี่ยแล้วก็เงินสดที่เจียดไว้ของตัวเองอีก สี่พัน บาทเนี่ย
เก็บใส่ห่อทำพิธีกับหมอแต๊กเหมือนกัน
พอถึงเวลาในการเปิดดูเข่าซุดเลยล่ะครับ
ทั้งเงินทั้งทองที่ยืมมาหายเกลี้ยงไปหมดเลย
เรื่องนี้นะฮะทางชาวบ้านได้แจ้งความไว้เป็นสิบสิบรายแล้ว
ภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรชำนิจังหวัดบุรีรำ
ก็บอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้น
พฤติกรรมของหมอแต๊กไม่เรียกว่าหมอดีกว่าเนอะ
นายแต๊กเข้าข่ายลักทรัพย์เพราะมีการใช้เล่อุบาย

แล้วเอาไปโดยเจ้าของทรัพย์ไม่ยินยอม
ก็จะมีการออกหมายเรียกให้นายประวิทธิ
หรือว่านายแต๊กมาพบพนักงานสอบสวน
โดยตำรวจพร้อมจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ
สำหรับที่มาของนายแต๊กรายนี้นะครับ
พบว่าเป็นลูกชายของกำนันคนหนึ่งด้วยนะ
ตำบลหินเหล็กไฟอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรำ

แต่หลังจากเกิดเรื่องเกิดราวที่ชาวบ้านไปแจ้งความแล้ว

นายแต๊กถูกตำรวจจับกลุ่มคดีช่อกงคาผ้าเหลืองด้วย
เพราะทำผิดแล้วหนีไปบวช
คือโดนจับแล้วก็นี่เห็นบอกว่าติดคงติดคุก

เสร็จแล้วหนีไปบวชแล้วก็มาหลอกลวงอีก

จำคุกอยู่ประมาณสิบปีเพิ่งพ้นโทษมาได้เจ็ดเดือน
หายออกไปจากหมู่บ้านที่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรำ

ทราบข่าวมีผู้เสียหายถูกนายแต๊ก
หลอกลวงในพื้นที่สพชำนิหลายรายแล้วนะครับ

ใช่แล้วถ้าเกิดว่ามีผู้เสียหายเพิ่มเติมแล้วดูข่าวอยู่

รีบไปแจ้งที่สพชำนิเลยนะคะคุณผู้ชม

หมู่บ้านในตำบลเมืองยางที่อำเภอชำนิ

แสดงว่านายแต๊กมันข้ามตำบลมา

มา ที่ตำบลเมืองยางของบุรีรัมย์ไป หลอกลวง ชาวบ้านคราวนี้ก็ไม่รู้ว่าจะข้ามตำบลข้ามอำเภอไปหลอกที่ไหนอีกนะครับ มาที่ ใช่ค่ะ